ทุกที่ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่แล้วค่ะอย่างที่แห่งนี้นะคะ
ก็มีปู่โซนคอยปกปักรักษาเหมือนกันชาวบ้านเขาก็เลยเลื่อมใสศรัทธาทำพิธีกราบไหว้กันจ้า
นี่เลยค่ะรูปปั้นปู่ซ่อนหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกปู่แก่น
เป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คอยปกปักรักษาอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านยาง
อำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ คือถ้าเป็นแบบภาษาอีสานใช่ไหม

ก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ
ว่าปู่โซ่นเนี่ยนะจริงแล้วเป็นหมอยาค่ะ
มีความสามารถด้านการรักษานี่แหละ

แล้วมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ในจังหวัดชายภูมิค่ะ
ผู้คนก็นับถือท่านเป็นอย่างมากเพราะว่าท่านเนี่ยสามารถดูแลรักษาคนในหมู่บ้านให้หายจากการเจ็บป่วยมามากมายนับไม่ถ้วน
และพอท่านเสียชีวิตไปเนี่ยชาวบ้านก็เลยสร้างรูปปั้นเอาไว้ให้สักการบูชาให้รำลึกนึกถึงท่าน
แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะสิ่งปลูกสร้างก็เพิ่มมากขึ้นก็เลยบดบังปู่โซนคือบังปู่โซนหาไม่เจอเลย
ชาวบ้านเลยบอกไม่ได้ไม่ได้เราจะลืมปู่ส้นไม่ได้เพราะเลิกงามยามดีก็เลยอ่านรวมตัวกันนะคะ
สร้างสารแห่งใหม่ขึ้นมาแล้วก็อัญเชิญปู่โซ่เนี่ยไปประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะก็ถือว่าสวยงามนะ
คนรุ่นใหม่ก็จะได้เห็นและรู้จักปู่โซนซึ่งเป็นที่เคารพสัทธาในพื้นที่กันมากขึ้น
ให้นึกถึงสมัยก่อนไม่ได้มีโรงบงโรงพยาบาลใช่ไหมไม่ได้มีเรื่องของความทันสมัยในเรื่องของการรักษาเรื่องของการแพทย์
ถ้าหากว่ามีใครสักคนเป็นหมอยาที่สามารถรักษาชาวบ้านให้หายได้หลายคนก็จะเป็นที่เคารพนับถือของคนในชุมชนแบบนี้
เขาบอกว่ามันมีภาษาที่เป็นภาษาลาวครั่งด้วยนะคำว่าโซนหรือโซนเนี่ยหมายถึงพ่อหรือแม่
เหมือนพ่อหรือแม่ของแม่อีกทีนึงอะก็อาจจะเป็นชื่อเรียกผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเหมือน เขาก็เรียกได้หลายชื่อเห็นไหม
มีวงเล็บปูแก่นก็เรียกเหมือนกันอาจจะมีหลากหลายชื่อนะค่ะ